ป้อนข้าวลูกอยู่หน้าบ้านดี
เกิดเหตุการณ์เฉียดตายมีรถพุ่งเข้ามา

ชมลองดูค่ะ วินาทีเฉียดครับ
พุ่งชนเข้าบ้าน เอามันมีมีมอเตอร์ไซค์กี่คันเนี่ย มอเตอร์ไซค์มีสอง พอดีไปส่งยายอ้อยคันหนึ่งไง ไปส่งยายอ้อย มอเตอร์ไซค์ ในบ้าน นั่งป้อนข้าวอยู่ มอเตอร์ไซค์ไปนู่น หลานนั่งป้อนข้าวอยู่ครับ อยู่บ้านก็เกือบตายโอ้ อยู่ในบ้านแท้ๆนี่
คุณผู้ชมดูสภาพสิคะเนี่ยโอ้โหอยู่ในบ้านยังไม่ปลอดภัยเลยอะ
ใครจะไปคิดนะคะ รถยนต์พุ่งเข้าชนบ้านจนพังยับเยินแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเช่าในซอยคูบอนสิบสามในกรุงเทพ
โมงกว่ายี่สิบแปดมิถุนายนนี่ยังดีไม่มีใครบาดเจ็บค่ะ
ทีมข่าวของเราได้โทรศัพท์พูดคุยกับนางสาวกนกออนอายุ สี่สิบเก้า ปีที่เป็นผู้เสียหาย
ก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเธอออกไปทำงาน
จังหวะที่ ถึงหน้าที่ทำงานคือยังไม่ทันได้เข้าไป
ลูกสาวโทรมาบอกว่ามีรถยนต์พุ่งเข้าบ้าน
ก็เลยตกใจค่ะรีบขี่รถจักรยานยนต์กลับมาทันที
พอกลับมาถึงบ้านสิ่งที่เห็นก็คือโอ้โหพังมาก
รั้วเหล็กพังระเนรนาศ มีรถมาจอดอยู่กลางบ้าน
ผนังปูนหน้าต่างประตูเหล็กดัดหน้าบ้าน
พังเสียหายข้าวของกระจัดกระจายนี่ยังโชคดี
ที่ลูกสาวกับหลานชายวัยหนึ่งขวบสองเดือนไม่โดนรถทับ

ลูกสาวของคุณกระหนกออนนะคะกำลังนั่งป้อนข้าวลูกชายของเธออยู่พอดี
เนี่ยโอ้โหลูกสาวกับหลานเกือบหลบไม่ทัน
ลูกสาวโทรมาบอกว่าแม่นี่เรื่องเกิดเหตุ
รถชนเข้าไปในบ้าน
ก็พี่ก็ตกใจมากเลยไม่ได้ต้องทำอะไรเลยนะคะ
ก็ไม่เข้าไปหาใครเลยก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาหาลูก
ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดโอ้แบบตกใจมาก
สิ่งที่กลัวที่สุดคือลูกกับลูกกับหลานอยู่ในบ้าน
แล้วเขากำลังป้อนข้าวกันอยู่กินอยู่
เขาบอกคว้าแทบกันคว้าหลานแทบไม่ทันว่า เอาไปข้างนอก
เพราะว่ารถมันพุ่งเข้ามาแล้วมอเตอร์ไซค์มันก็พุ่งเข้าไปข้างใน

บอกว่าคนขับรถที่พุ่งเข้ามาเนี่ยเป็นผู้หญิงอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
หลังเกิดเหตุก็เดินกลับบ้านไม่ดับเครื่องด้วยค่ะ
สาเหตุน่าจะเกิดจากเกียร์ค้างคันเร่งค้าง
รถคันนี้เพิ่งเข้าอู่ซ่อมผู้ก่อเหตุเอามาลองขับ
แล้วมันก็พุ่งเข้ามาบ้านเธอ
ความเสียหายเนี่ยนะคะคือผู้ก่อเหตุเขาบอกว่า
เขายินดีรับผิดชอบทุกอย่างเลยซ่อมบ้านซ่อมรถจักรยาน
ยนต์จ่ายค่าทำขวัญจ่ายค่าเสียหายจ่ายค่าเสียเวลา
บ้านหลังนี้ตัวผู้เสียหายเขาเป็นแค่ผู้เช่าอะค่ะ
มาเช่าอยู่ได้สองเดือนแล้วก็เกิดเหตุนี้